สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาตามติดความพร้อมของซีเกมกัน
รายวันเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่นักกีฬาชุดใหญ่เลยนะครับ
ของซีเกมเนี่ยหลายประเภทกีฬาเดินทางไปก็เรียกว่าถ้าเป็นการออกรบเนี่ยก็คือทัพใหญ่จริงๆนะครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนแล้วก็จะไปรวมกับนักกีฬาที่เดินทางไปก่อนหน้านี้
เพื่อทำผลงานที่ดีให้กับทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้นะครับ
ก็มีนักกีฬาอย่างวอเล็กบอลนะครับแล้วก็ซิปอตตะก้อที่ถือว่าเป็น
ขุมกำลังหลักเหมือนกันในการที่จะร่วมคว้าเหรียญรางวัลในครั้งนี้นะครับ
ก็คือโกยเหรียญทองแหละครับซึ่งเป็นกีฬาสากลซะด้วยนะครับ
โดยเฉพาะวอเล็กบอลส่วนตะก้อเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ทำเหรียญได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญแรกมาแล้วครับเหรียญทองนะครับ
เหรียญทองแรกสำหรับทัพนักกีฬาปัญจักสีลัตไทยครับประเภทปัญจักลีลาทีมชาย
ของไทยก็มีซอบรีเจนิครับอับดุลการีมคูลีแล้วก็อับดุลรอฮีมซีเด
ก็ลงสนามดวนกับนักกีฬาจากอินโดนีเซียนะครับปรากฏว่าสามหนุ่มไทยยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ
ทำคะแนนรวมกันได้ เก้าจุดเก้าหกศูนย์ คะแนนนะครับก็เต็มสิบนะครับ
ถือว่าผิดพลาดกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ
เป็นทองแรกของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้เหรียญทองแดงเป็นของเวียดนามแล้วก็มาเลเซีย